เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความรักเหมือนกัน

อดีตแฟนเนี่ยเข้ามาง้อแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ
ก็เลยเกาะเหตุฆาตกรรมแฟนสาวก็คือเป็นผู้ช่วยพยาบาลเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าตำรวจก็สามารถตามจับแล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้แล้ว
กรณีนี้นะคะผู้ช่วยพยาบาลสาวเสียชีวิตอยู่ในห้องพักค่ะ
ทางตำรวจสืบสวนสนโชคชัยก็เลยนำตัวผู้ก่อเหตุคือ
นายวิโรธสุขเมืองหรือเข็มอายุสามสิบแปดปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับก่อเหตุฆ่านางสาวพัทรพรแต่งเนธหรือน้ำฝนอายุ ยี่สิบ ปี

เป็นการก่อเหตุภายในหอพักซอยลาดพร้าว แปดสิบสาม เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสนโชคชัยก็ประสานตำรวจภูทรสุโขทัยในการจับกลุ่มตัว
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยหลังจากก่อเหตุเรียบร้อยก็หนีกลับไปบ้านเกิดทันทีนะคะ

ตำรวจก็คุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายเข็มเนี่ยเล่าพฤติการทั้งหมดให้ฟังนะคะ

พอมาถึงที่หอพักในเข็มไม่มีคีย์คัท
สำหรับการผ่านเข้าไปในข้างในหอพักเนี่ยนะคะ
ก็เลยยืนรอจนกว่าที่มีคนเข้าออก
ในเข็มก็เลยรีบเดินตามเข้าไปภายใน
จากนั้นก็กดลิฟต์ขึ้นไปชั้น๗
ซึ่งเป็นชั้นของผู้ตายที่พักอยู่นะคะ
พอถึงห้องพักในเข็มก็พยายามเคาะประตู
เขาเรียกให้ผู้ตายนี้มาเปิด

ผู้ตายก็เลยยอมเปิดประตูให้แล้วก็เข้าไปภายในห้อง

ในเข็มก็อ้างว่าเข้ามาเจรจากับผู้ตาย

แต่ผู้ตายกลับปฏิเสธแล้วก็พูดว่าไม่อย่างเดียวเนี่ยนะคะ
ในเข็มก็เลยเหมือนพูดต่อบอกว่า
ถ้าเลิกกันเนี่ยจะฆ่าตัวตาย

ในเข็มก็เอาขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
ที่บรรจุยาฆ่าย่ามาถือเอาไว้ พร้อมกับจับมือผู้ตายให้ถือขวดเครื่องดื่มชูกำลังนั้น จากนั้นใน ค่ะ
เข็มก็ยกขวดยาค่าย่าเนี่ยดื่มไปประมาณอึกนึงอะค่ะตอนนั้นผู้ตายเนี่ยเห็นก็เลยพูดขึ้นมาว่า

นายเข็มก็เลยเอามือบีบคอผู้ตาย

แล้วก็เอามือออกบอกว่าแหมทำไม่ลง

แต่หลังจากนั้นค่ะก็ดื่มยาค่าย่า
แล้วก็ทำการง้อก็ง้อไม่สำเร็จค่ะ
เข็มก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับ
เขาบอกว่าเขาจงใจที่จะทิ้งโทรศัพท์มือถือ

ในเข็มเนี่ยไม่ได้มีใครอื่นนะ
พยายามจะง้อคืนดีผู้ตายเนี่ยนะ

แต่หลังจากที่ทิ้งของเอาไว้แล้ว
ออกมาจากห้องก็ไม่รู้ว่าผู้ตายคิดหรือว่าทำอะไร

เป็นสาเหตุ ถึง พอรู้ข่าวแล้วก็เขียน
หมายไปอย่างนั้น การมาครั้งนี้ของเราจากสุโขทัย

ของเราคืออะไร มาฆ่า มาขอคืนดี มาฆ่าตัวตาย มาขอคืนดี
หากถ้ายังไม่ขอคืนดีไม่ได้

คือสัญญาคือที่เราจะต้องตายจะออก

แต่ไม่มีสัญญาบอกว่าจะตายด้วยกันมีไหมสัญญาด้วยกัน
ไม่มีจะขอตายเอง ครับ
ราะฉะนั้นเจตนาก็คือว่า ตั้งใจมาตาย ตั้งใจที่จะมาตาย ถ้าถ้าขอคืนดีไม่ได้
หลังจากที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จแล้วค่ะ
ตำรวจสนโชคชัยก็นำตัวผู้ต้องหากลับไปสอบสวนต่อ
สอบสวนไปสอบสวนมาก็ต้องการที่จะให้นายเข็มรับสารภาพนะคะ
เพราะว่ายังมีอำนาจในการควบคุมตัวชั่วคราว สี่สิบแปด ชั่วโมง
อีกอย่างหนึ่งก็คือชุดสืบสวนเองก็ยังไม่ปากใจเชื่อในคำให้การของนายเข็มค่ะ
เพราะว่ายาค่าย่าที่นายเข็มนำมาแล้วก็อ้างว่าดื่มได้นั้น

พบความเชื่อมโยงด้วยว่าในเข็มเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ไม่ใช่การฆ่าตัวตายแน่นอน
คือจะบอกว่าผู้ตายฆ่าตัวตายเอง

อันนี้น่าจะเป็นการวางแผนของนายเข็มเอาไว้นะคะ

ขณะนี้ตำรวจสนโชคชัยก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และจะฝากขังต่อสารอาญารัชดาในช่วงสิบโมงเช้าวันนี้นะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าเกรงผู้ต้องหานั้นจะหลบหนีไปด้วย